คือในส่วนที่จะพิจารณาเห็นชอบคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับ
จริงๆตอนแรกฟังเสียงเหมือนจะไม่ผ่านนะครับ
แต่ปรากฏตอนเช้า สื่อมวลชนมาถามบอก
จะผ่านไหมเห็นท่านสวกิติศักดิ์บอกว่าจะผ่านร้อยคน
นะครับสว ผมก็บอกไม่แน่ใจ นะครับ
แต่ในสภาเนี่ยนะครับ มันย่อมจะฟังเสียงกันออก
ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ก็เชื่อได้นะครับ
ว่าแนวโน้มของคุณเศรษฐาในส่วนวุฒิสภานี้นะครับ
มีแนวโน้มสูงที่จะผ่าน นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านประธานครับ
ก็ยังไม่ทราบนะฮะว่าคะแนนจะเป็นอย่างไร
ก็คงด้วยความรู้สึกว่าสิ่งที่จะกราบเรียนต่อที่ประชุม
ว่าถ้าหากว่าผมตัดสินใจให้ผ่านมันง่าย มันก็ตามน้ำไป
แต่ด้วยความรู้สึกว่าการจะพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย
ต้องเป็นความรับผิดชอบของสมาชิก วุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผมก็ย้ำให้เหตุผลกับตัวเอง ว่าสิ่งที่จะตัดสินใจนั้นเนี่ยนะครับ
มันจะมีเหตุผลอย่างไรในการที่จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะฟังเสียงคุณเศรษฐาในที่ประชุมแห่งนี้ นะครับ
แต่ท่านก็ ไม่ไม่นำเสนอให้มา ตอบสมาชิกหรือมาแสดงวิสัยทัศน์
จริงผมก็มีหลายเรื่องเพราะว่าการจะพิจารณานั้นไม่ใช่แค่คุณสมบัติลักษณะต้องห้ามอย่างเดียว
เพราะรัฐมนูลบัญญัติไว้ว่าสมควรจะเป็นไหม สมควรจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
เห็นแล้วจะชอบหรือไม่ควรหรือไม่ควรซึ่งมีหลายเรื่องครับท่านประธาน
นะครับแจกคนละหมื่นบาทคนร่ำรวยมหาเศรษฐีก็ได้เช่นเดียวกัน
ทำไมไม่แจกตรงเสียเลย ทำไมต้องไปผ่าน กระบวนการ
หรือว่าจะต้องตั้งบริษัทมาบริหารจัดการหรือเปล่า นะครับ

นะครับ การแจกเงินให้ประชาชนผมก็ไม่ขัดข้อง
แต่ห่วงว่าไอ้เงินที่แจกแล้วนะครับห้าแสนกว่าล้านเอามาจากที่ไหน
แล้วถ้าหากเอามาแจกแล้วจะกระทบกับการเงินการคลังหรือไม่
แล้วส่วนราชการบริหารส่วนอื่นจะเอาเงินจากที่ไหน

อันนี้ก็อยากฟังจากปาก

ผมก็อยากจะฟังเสียง คนมาเป็นบริหารประเทศว่า

ประชาชนจะมีกินมีใช้ยังไงนะครับ

แต่ตอนนี้มันต้องเป็นเรื่องที่ควรหรือไม่ควรมีความรู้ความสามารถไหม

จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอะไรยังไง
ก็เป็นคำถามที่อยากถาม

ผมว่าสิ่งที่ทางพรรคร่วมไปแถลงไว้
ผมก็มีคำถามอยู่ส่วนหนึ่ง

พวกเราก็ยึดถืออยู่ตลอดนะครับ
ว่าการจะแก้รัฐธรรมนูลเนี่ยนะครับ
ที่จะไปกระทบกับหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย

ซึ่งท่านก็แถลงไว้ในส่วนสุดท้ายนะครับ
ว่าและยังคงไว้ในส่วนของหมวด
ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็นั่นหมายว่าท่านจะแก้รัฐมนูลนะครับ

ก็คงส่วนในหมวด
เพราะฉะนั้นคำว่าคงในคงส่วนในหมวดเนี่ยนะครับ
ท่านจะเอาหมวดไว้แล้วสาระไปแก้หรือเปล่า

นั่นหมายความว่าต้องไม่ไปแก้สาระ

แต่จริงแล้วท่านแฝงไว้นะครับ

ในระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงเลยเนี่ยนะครับ

ก็คือเรื่องที่คุณชูวิทย์เนี่ย

ที่ท่านเศรษฐาเนี่ย

มีข้อคอรหาหลายเรื่อง

เป็นเรื่องที่ท่านมีการโอนซื้อที่ดินมา
จากคนที่มาโอนสิบสองชื่อ

แต่ทำคนละวันกัน นะครับ
อันนี้มันก็มันก็เป็นคำถาม
นะครับว่าในสิบสองชื่อดังกล่าว

นะครับมันมีเหตุอะไร

แต่ละคนสิบสองคนเขาก็รับมาคนละวันอยู่แล้ว

การแบ่งสรรหุ้นอะไรเนี่ยนะครับ

แต่เรื่องแรกนี่ไม่เท่าไหร่ครับท่านประธาน

ผมว่าท่านต้องตอบให้ชัดเพราะว่า

มันยังไม่สามารถตอบสิ่งที่
ผมไม่ได้ดูตัวบุคคลที่นำเสนอนะครับ
อาจจะมีคนชอบไม่ชอบอาจจะดูคุณสมบัติ

แต่ผมดูที่เนื้อหา นะครับเนื้อ

ในบริษัทมหาชนคือบริษัทที่ประชาชน
ไปถือหุ้นจำนวนมหาศาลเนี่ยนะครับ
มีกระบวนการการซื้อที่ดิน

ระบุว่าเป็นราคาท้องตลาด

แต่พอเวลาจะซื้อท้องตลาดก็ไปมีบริษัท

แล้วก็เอาไปขายราคาแพง

น่าสนใจว่ามีเรื่องเหล่านี้

ก็มาจากบริษัท

มันเป็นเรื่องของการกระทำก็จริง

บุคคลที่ไปบริหารองค์กร

ถ้าหากนำเรื่องเหล่านี้มา
ใช้วิธีการเหล่านี้มาบริหารประเทศ
มันจะมีเงินทอนกันตลอดไหมนะครับ

พอบริษัทที่ได้เงินมาแล้วเนี่ยนะครับ

เป็นคนต่างชาติแล้วก็โอนไปต่างต่างประเทศ

ที่ผมอยากให้ตอบให้ชัดเจน

ผมเรียนตามตรงผมพยายามดูหลายรอบ

มันเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะครับ

คนที่จะมาบริหารประเทศเนี่ย

ไม่สามารถจะแก้ปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ

หลายเรื่องหรือจำนวนมากหรือเปล่า

การเป็นนายกรรมตรีถ้าหากว่ายังมีเรื่องเหล่านี้มัน

ถ้าหากว่าท่านยังมี
พฤติกรรมหรือการกระทำเหล่านี้มาก่อน

มันกลายเป็นเรื่องของการ

หรืออาจจะถูกกล่าวหาว่าผิดจริยธรรม

นะครับในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ

แล้วก็อาจจะสู่ศาลรัฐธรรมนูญอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสุดท้ายก็คือว่า

จะเป็นบุคคลมาบริหารประเทศนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับผม
เป็นห่วง นะครับเป็นห่วงบ้านเมืองเป็นห่วงว่าท่านอาจจะไปประสบเคราะห์กรรม
เคาะกรรมอีก ในอนาคตข้างหน้าซึ่งไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองนะครับ
ผมไม่มีอคตินะครับไม่รู้จักไม่เคยคุยไม่เคยพบแม้สักครั้งเดียวนะครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงในความรับผิดชอบภาระหน้าที่ในฐานะบุคคลที่ต้องมาทำหน้าที่
ในการกลั่นกรองหรือคัดกรองบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ในในส่วนที่จะเป็นประโยชน์หรือ
หรือรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับก็
ก็จะต้องนำเสนอในเรื่องเหล่านี้เพื่อให้สมาชิกรัฐสภาได้พิจารณาครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช